ลูกค้ากว่า ห้าร้อย ล้านรายเนี่ยถูกแฮ็กข้อมูลไปจากอีเมลค่ะ
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
รับแล้วนะคะว่าถูกจรกรรมข้อมูลครั้งใหญ่
คือปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยมีแฮคเกอร์เคยเจาะเข้าระบบ
ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลอีเมลเบอร์โทรศัพท์วันเกิด
ลูกค้าตั้งและเข้ารหัสเอาไว้เพื่อความปลอดภัย

หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยได้เบาะแสมาว่า

และเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกว่าที่คาดคิดเอาไว้ในตอนแรกด้วย
มันยังไปไม่ถึงข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้า
ได้ไปเป็นข้อมูลส่วนตัวรายละเอียดส่วนตัว
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ
มูลค่า สี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
เพราะต้องตรวจสอบเกี่ยวกับผลกระทบของลูกค้า
แล้วก็ผลกระทบในด้านอื่นด้วยค่ะ